ก็เป็นเหตุให้หนุ่มใหญ่เสียชีวิตคาเพลิงพัก

ส่วนที่จังหวัดตรังเกิดเหตุนี้
ไฟไหม้รถขึ้นมาเป็นไหม้แบบปริศนาด้วยนะครับ
สาวช็อกเพราะว่าจอดรถอยู่หน้าบ้าน
และปรากฏว่าไฟลุกท่วมทั้งคัน
ขณะที่เธอเข้าไปพักอยู่ที่บ้าน
แล้วเธอบอกว่าเธอจอดตากแดดไว้ไง
ไม่รู้ว่าสาเหตุของอากาศที่มันร้อนจัด
จะทำให้เกิดไฟลุกไหม้รถของเธอหรือเปล่า

คือเธอบอกว่าพอจอดรถใช้เวลาแค่สอง
ชั่วโมงเท่านั้นเองนะมีการลดกระจกลงนิดนึง
แล้วด้วยทั้งสี่ด้านนะคะแล้วก็ไปนอนงีบ
ทีนี้เพื่อนมาเรียกเลยไฟไหม้ไฟไหม้แบบนี้ค่ะ
แล้วก็ที่สำคัญนะครับในรถของเธอ

เก็บของมีค่าไว้นานด้วย

ไปรับเงินมาจากลูกค้านะครับ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นบนถนนภายในซอยชัยพฤกษ
ถนนตรังปะเหลียนอำเภอย่านตาขาวจังหวัดตรัง
เจ้าหน้าที่ได้รับแจ้งเหตุไฟไหม้รถแบบนี้
ก็รีบนำกำลังเข้าไประงับเหตุดังกล่าว
ฉีดน้ำสกัดเพลิงประมาณสิบห้านาทีเพลิงจึงสงบนะครับ
นางสาวธัญชนกสะศรีอายุ สามสิบห้า ปีเจ้าของรถ
มีอาชีพเป็นเซลล์ขายเครื่องครัวซึ่งอยู่ในอาการตื่นตกใจเลยนะ
เล่าให้ฟังบอกว่าก่อนเกิดเหตุเพิ่งกลับมาจากทำงาน
ภายในตัวเมืองตรังกลับเข้ามาบ้านช่วงเที่ยงวัน
แดดตรงเป๊ะเลยแดดตรงหัวเลยพระอาทิตย์ตรงหัวเลยนะครับ
เล่าให้ฟังบอกว่าก่อนเกิดเหตุจอดรถทิ้งไว้ตรงนี้
เพื่อที่จะเข้าไปพักคือพักผ่อนนะนะในบ้าน

ห่างจากบ้านประมาณหนึ่งร้อยเมตร
ลดกระจกลงเพื่อระบายอากาศทั้งสี่ด้านเข้าไปหลับสองชั่วโมง
เพื่อนบ้านก็ตะโกนมาบอกเลยนะฮะว่ารถของเธอถูกไฟไหม้

เป็นรถที่ใช้เชื้อเพลิงน้ำมันไม่ได้ติดตั้งแก๊สแต่อย่างใดนะครับ
ตรวจสอบทรัพย์สินพบเงินสดจำนวน สองแสนกว่าบาท
เพิ่งจะไปรับมาจากลูกค้าบัตรและเอกสารสำคัญ
สิ่งของทุกอย่างภายในรถคุณถูกไฟไหม้ไม่เหลือเลยนะฮะ
เรื่องต้นคาดว่าสาเหตุน่าจะมาจากอากาศที่ร้อนจัด

น่าจะทำให้เกิดความร้อนสะสมภายในตัวรถ
อีกทั้งรถของเธอมีสภาพสมบูรณ์
เธอก็เลยบอกว่าไม่น่าจะเกี่ยวข้องกับเรื่องของสภาพรถหรือว่าอุปกรณ์ภายในรถ
แต่เชื่อว่าเกิดจากอากาศร้อนนี่แหละครับ
ตอนนี้ก็ต้องให้ทางประกันภัยเข้ามาตรวจสอบ
และที่สำคัญให้เจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องเข้ามาตรวจสอบหาสาเหตุที่แท้จริงนะครับ
ส่วนที่จังหวัดประจวบคลีขันตำรวจพบชายไทยไม่ทราบชื่อ
อายุประมาณ ห้าสิบถึงห้าสิบห้า ปีนอนเสียชีวิตอยู่บนแคร่
เพิงพักชั่วคราวที่วัดเขาน้อยบนบ้านตำรุตำบลเขาน้อยอำเภอปรานบุรี
พระสมชายพระลูกวัดก็เล่าให้ฟังนะครับ
บอกว่าผู้เสียชีวิตชื่อเล่นว่านายตีไม่ทราบชื่อจริง
ขออาศัยอยู่ที่วัดนานหลายเดือนแล้ว
แล้วก็ป่วยเป็นโรคไตทำงานไม่ไหวต้องเอาข้าว ต้องมาเอาข้าวไปกินทุกวัน
เมื่อช่วงหัวค่ำได้มาตะโกนเรียกแต่ว่านายตีเนี่ยไม่มีเสียงไม่ตอบรับออกมา
เมื่อพระท่านเดินเข้ามาใกล้เห็นพัดลมเปิดอยู่
แล้วก็เขย่าตัวนายตี นายตีไม่รู้สึกตัวแล้วนะครับ
พระท่านเลยบอกว่าสงสัยนายตีจะเสียชีวิตเพราะอากาศร้อน
แล้วก็เกิดอาการช็อกรวมถึงโรคที่ป่วยประจำตัวด้วย
ก็คือโรคไตนะครับ แล้วก็นี่แหละฮะน่าจะเป็นสาเหตุของอากาศ
ที่ทำให้เสียชีวิตในที่สุดนะครับ